ไปดูเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับที่ผมโปรยเอาไว้
ผู้ชายคนนี้พ้นโทษคดียาเสพติด
แต่ยังต้องสวมกำไรเอ็มเพื่อคุมประพฤติอยู่
ปรากฏว่าออกมาไปแทงคอรบพอเสียชีวิต
แล้วกลับไปนอนอย่างสบายใจนะครับ

ผมอะ
มาตั้งแต่เช้ามาทำไม

ดูดูป้า
ที่ร้องไห้แบบนี้เพราะว่าเป็นแม่ของฝั่งผู้เสียชีวิตครับ

นายเติมศักดิ์ไทยเจริญพงศ์อายุสี่สิบห้าปี
เป็นรอปภนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
ถูกของมีคมแทงเขาที่ต้นคอต้นแขนซ้ายแล้วก็กลางหลังสามแผล
อยู่ริมทางเท้าชุมชนริมคลองบางตลาดตะบนท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีครับ
ใกล้กับศพพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าของผู้ตายด้วย
นางกิมเตียงมั่นคงพรวิเชียนแม่ของผู้ตายเล่าบอกว่า
เธอกับลูกเนี่ยพักอยู่ในซอยทรายทองใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ตอนเช้าลูกบอกจะไปซื้อของที่ตลาดประชานิเวศ
ตอนสายยังไม่กลับบ้านอะติดต่อก็ติดต่อไม่ได้สังหรณ์ใจแล้วนะครับ
พอรู้ว่ามีเหตุแทงกันก็ตามมาดูเอ้าเป็นลูกของเธอ
แม่เสียใจที่สุดครับที่ถูกทำร้ายจนตาย

เพราะว่ายังมีหลานชายอายุสิบหกปีนะครับ

ป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ต้องดูแลอีกคนฮะ

กองเลือดนะครับเป็นจุดจุดจุดบนทางเท้าแล้วก็พบมีดสั้น
ยาวประมาณห้านิ้วตกอยู่นะครับข้างประตูห้องไม่มีเลขที่เป็นที่พักชั่วคราว
ใต้สะพานข้ามคลองบางตลาดครับ ไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้คือนายมานะ
เมฆสุวรรณอายุสามสิบแปดปีเขาอ้างว่าเขาเดินเล่นอยู่เรียบคลองเนี่ย
มาเจอผู้เสียชีวิตนะครับก็ไม่รู้จักกันมาก่อน
มองหน้ากันแล้วให้ของลับเขาก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวมาจ้วงแทงไปนะครับ
โดยก็ไม่รู้ว่าแทงไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะตาย
หลังเกิดเหตุก็ไปนอนต่อในห้องพักครับ
นายมานะนะครับบอกด้วยว่าเขาเพิ่งพ้นโทษออกมา หนึ่งถึงสอง เดือน
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าต้องโทษมาหลายคดีล่าสุดก็เป็นคดียาเสพติดนะครับ
ยังสวมกำไรอีเอ็มอยู่เลยที่ข้อเท้าเพื่อคุมประพฤติ
แต่มาก่อเหตุฆ่าคนตายซะอีกแล้วครับ